บอกเลยนะว่าหอยนังรมร้านนี้นะคุณ
สดจัดเต็มทั้งน้ำจิ้ม
กระถินหวานมาที่ร้านนี้เลยจ้า หอยนางรมที่ร้านสดแบบมันสดสดแน่ๆเลยพี่เพราะว่า

ลูกค้ามากินที่ร้านเราเขาไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงหวานได้ขนาดนี้
เราเลยบอกว่าจริงแล้วมันเป็นเพราะหอยมันสด

เป็นลูกเจ๊ชนหอยนังลมแกะสดครับผม
ชื่อร้านมาจากแม่ครับแม่ชื่อเจ๊ชนครับ
แล้วก็พอมาขายหอยก็เลยใช้เป็นเจ๊ชนหอยนังลมแกะสด
ที่ร้านก็จะมีแค่แมงกระพุนครับผมกับหอยนางรม
ก็จะมีเป็นตัวเล็กที่เราแกะใส่ถุงขายกับเป็นตัวใหญ่ครับผม

เป็นฟาร์มของที่บ้านเราเองครับผมบ้านเป็นบ้านผมเอง
แล้วก็ที่เราได้สดอยู่ตลอดเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นของเราเอง
เราไปเอาใหม่ทุกวันเรามีคนที่งมหอยให้เรา
งมตอนกลางคืนเช้ามืดเราไปเอามาแล้วก็มาลงหอยตอนเช้า
ก็พอมาถึงที่ร้านปุ๊บก็จะลงหอยที่ร้านแล้วก็เอาไปไว้หลังร้าน
ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็คือเราจะต้องมานั่งเคาะนั่งขับขี้โคลนออกขัดเลนออก
เคาะพวกหนับทึบพวกอะไรที่มันไม่ใช่หอยนางรมออก
ให้มันดูสะอาดแล้วก็ขัดเปลือกล้างน้ำล้างน้ำสะอาดแล้วก็มาคัดไซส์
ว่าไซส์ไหนได้เท่าไหนแล้วเราก็จะมามัดยางเป็นสี
เพื่อให้เราจำได้ว่าสีนี้ราคานี้แล้วก็เราก็จะมาวางหน้าตู้ให้ลูกค้าได้เลือก
ขนาดที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ที่เคยเจอน่าจะเป็นไซส์ตัวละ สองพัน ครับ
มีความยาวประมาณ สี่ถึงห้าสิบ เซนแล้วก็อาจจะมีความกว้างประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซน
ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทครับตัวเดียวเลย
ถ้าเป็นไซส์เหรอครับก็จะมีเป็นไซส์ละแปดสิบไซส์ละหนึ่งร้อยไซส์ละหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้า
แล้วก็ใหญ่สุดก็จะมีเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กับ
แต่ถ้าเป็นไซส์แบบนั้นเราจะไม่ได้มีบ่อยไม่ได้มีเยอะ
นานจะมีทีหนึ่ง เจ็ดแปด ปีจะมีมาสักทีหนึ่ง
ถ้าเป็นของทางร้านนะครับสีช็อกโกแลตครับผม
คือถ้ายิ่งพูดลูกค้าบางคนตกใจไม่กล้ากิน
เห็นว่าสีมันเป็นออกช็อกโกแลตหรือสีออกดำๆบางคนไม่กล้ากิน
แต่ผมจะบอกว่าสีนี้หวานที่สุดในบรรดาหอยนังลมแล้ว
น้ำจิ้มที่ร้านเด็ดมากครับผมรสชาติกลมกล่อมเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยครับผม
อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเลย
ก็จะมีเป็นยำหอยนังลมครับแล้วก็ยำแมงกะพรุนอาจจะมีสองอย่าง
ซึ่งอันนี้ก็เด็ดมากครับผมลูกค้าชอบ
ส่วนใหญ่ลูกค้าชอบเพราะว่าเรายำทานให้เลย
มาลองครั้งแรกค่ะ น้องน้องที่อยู่พัทยาแนะนำค่ะ

หวานมากเต็มปากเต็มคำมาก
ก็หอยใหญ่ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันแปลก
วิธีการกินอาจจะเรายังไม่เคยกินแบบนี้
พอมาลองกินแบบที่เขาแนะนำมันก็อร่อยดีค่ะ

มันก็ดูทานง่ายขึ้นแล้วก็หวานขึ้น
ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับที่มาไม่ถูกหรือหาไม่เจอ

หรือร้านเจ๊ชนหอยนางรมแกะสดช่องสมสาร

อาจจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง หก ครับผม
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าครับ
ถึงหกโมงครึ่งหรือหนึ่งทุ่ม

อย่าลืมแวะมาทานหอยนังลมเจ๊ชนแกะสดนะครับผม